ประธานาธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์
ก็ได้เดินทางไปเปิดศูนย์บำบัด
และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดขนาดใหญ่
ที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากนักธุรกิจชาวจีน
พร้อมกับประกาศจะยังคงเดินหน้าสงครามปราบปรามยาเสพติดต่อไปครับ
โดยศูนย์ดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ภายในค่ายทหารที่จังหวัดนูวาอิซิจ้า
ห่างจากกรุงมณีลาไปทางเหนือราว สาม ชั่วโมงหากเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ
โดยได้เงินจากนักธุรกิจด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชาวจีน
ที่ติดอันดับจากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์ปส
อาคารแห่งนี้สามารถรองรับผู้ติดยาเสพติดได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น คน
จากนี้ผู้นำฟิลิปปินส์ยังได้แสดงความขอบคุณ
ยังมหาเศรษฐีใจบุญที่บริจาคเงินทุนครั้งนี้
และประกาศในระหว่างพิธีเปิดว่า
เขาจะไม่หยุดยั้งการปรับปรามกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติด
ฟิลิปปินส์มีแผนที่จะสร้างศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
ขนาดใหญ่ในลักษณะนี้อีก สี่ แห่ง
กระจายอยู่ทั่วประเทศโดยใช้เงินจากผู้บริจาค
ปัจจุบันฟิลิปปินส์มีผู้ติดยาเสพติดถึงราว เจ็ดแสน คน

แต่ว่าไม่สามารถเข้ารับการบำบัดได้
เนื่องจากว่ามีสถานที่ไม่เพียงพอ

ตรการต่อต้านยาเสพติดของประธานธิบดีดูเตอร์เต้
ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึงกว่า สองพันห้าร้อย คน
ตั้งแต่ผู้นำฟิลิปปินส์เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาครับ